ล่าสุดโค้ชโสยศิริษักยอดญาติไทย
ก่อนหน้านี้ทัพช้างศึกมีความหวังอย่างมาก
ที่จะรักษาถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ในรัชสมัยแรกของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ไว้ที่แผ่นดินไทย
แต่ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
กลับทำได้ดีที่สุดเพียงแค่อันดับสี่
หลังพ่ายสองนัดรวดในเกมวัดศักดิ์ศรีกับเวียดนามและอินเดีย
คู่ปรับเก่าจากศึกเอเชียนคัพด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งทั้งสองเกม
ล่าสุดโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
โค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐและทีมงาน
ได้ประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย
หลังได้เข้ามาพูดคุยสรุปการแข่งขัน
และปัญหาการทำทีมที่เกิดขึ้นร่วมกับสมาคมฟุตบอลวันนี้
โดยโค้ชโตยมีแผนเดินทางไปศึกษาดูงานโปรไลเซนที่ประเทศญี่ปุ่น
เพื่อต่อยอดในเส้นทางผู้ฝึกสอนต่อไป
จริงๆแล้วผมจะ ตัดสินใจตั้งแต่วันที่อยู่ที่บุรีรัมย์แล้วครับแล้วก็ ในเมื่อตรงอย่างผลงานมันมันไม่ได้ตามเป้าเราก็ต้องต้องถอยออกมานะครับก็คือ ลดบทบาทลาออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทยครับ เพื่อให้ให้ คนที่ มีความสามารถ นะครับมามาช่วยพัฒนาตรงนี้ครับผม
การลาออกของโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
ทำให้สมาคมฟุตบอลต้องเร่งเฟ้นหาโค้ชคนใหม่
เข้ามาคุมทีมท่ามกลางความกดดัน

ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะต้องลงสนามนัดสำคัญ
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี สองพัน
โดยไม่มีเกมใดให้โค้ชคนใหม่และนักเตะได้ลองสนามแม้แต่เกมเดียว

รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ยืนยันว่าทางสมาคมไม่ได้นิ่งนอนใจในการค้นหาโค้ชคนใหม่
และมีความเป็นไปได้ทั้งโค้ชคนไทยและต่างชาติ
ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและสไตล์การทำทีม
ที่เหมาะสมกับทีมชาติไทยมากที่สุด
เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่โค้ชโตยและโค้ชโชคแล้วก็ทีมงานเนี่ย

ดังนั้นถามว่าเราพูดคุยกับใครมาแล้วมันไม่ได้พูดคุยเลย

เพราะว่าจากข่าวสารต่างหรือสถานการณ์

ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เราได้ส่งผ่านให้กับทาง
ผู้อำนวยการเทคนิคนะครับมิสเตอร์กาเลสโรมาโกซา
เป็นผู้พิจารณาคัดกรองในขั้นแรก
ก่อนที่จะเหมือนกับ shortlist มาให้กับทางสมาคม
ว่าเราอยากจะเล่นในสไตล์ไหน
โค้ชคนไหนมีความสามารถและเหมาะสม
อย่างไรนะครับก็จะเป็นสเต็ปต่อไปครับ
อย่างไรก็ตามการก้าวเข้ามาเป็นเฮสโค้ด

ของโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย

นับเป็นความภาคภูมิใจของเจ้าตัว

แต่ก็ยังหวังว่าจะได้เห็นทัพช้างศึก

ของนักกีฬาและทีมงานช้างศึกไทยทุกคน
ภูมิใจนะครับที่ได้มาทำหน้าที่ของของตัวเองตรงนี้เพื่อชาตินะครับ
แต่ก็ผิดหวังในสิ่งที่ คนไทยทุกคน ไม่ไม่สามารถ
แต่ว่า ก็หวังว่าทีมชาติไทยจะพัฒนาไปข้างหน้านะครับ
ตัวผมเองก็และทีมงานก็เป็นคนที่เดินสายมาทางสายของฟุตบอลแล้ว
เพราะฉะนั้น อุดมการหรือความคิดของพวกผมก็เหมือนเดิมพัฒนานักเตะไทย
เพื่อที่ทีมชาติไทยจะเดินหน้าต่อไป
สำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โซนเอเชีย
จะมีพิธีจับสลากแบ่งซ้ายที่กรุงโดฮาประเทศกาต้า
ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ร่วมลุ้นและให้กำลังใจทัพนักเตะไทยและกุญสือทีมชาติไทยคนใหม่
ในเส้นทางสำคัญของฟุตบอลไทยสู่ฟุตบอลโลก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน